สำหรับตารางหนังทำเงินสัปดาห์นี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมรุ้นกันสิว่า
ภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่สุดเกลียนอย่างเดดพูลนั้นจะสามารถทำรายได้ถล่มทลายหรือเปล่า
แล้วก็ขอต่อด้วยเรื่องดราม่าร้อนๆนะคะ ฝั่งวงการเพลงของเมืองนอกกันค่ะ ค่ะ
มีการติดแฮชแท็กด้วยค่ะว่าฟรีคีชาคนดังนะคะเขาติดแฮชแท็กนี้กันเพื่อให้กำลังใจนักร้องสาวคีชา
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเธอนั้นเป็นเหยื่อที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะเพราะว่า
หลังจากที่นักร้องสาวคีช่าได้ออกมาแฉและขอยกเลิกสัญญากับค่ายเพลงดัง
รวมถึงไม่ขอร่วมงานกับดรลุคโปรดิวเซอร์มือทองผู้ปลุกปั้นเธอจนโด่งดัง
โดยอ้างว่าถูกเขามอมยาและล่วงละเมิดทางเพศมานานหลายปี
ทั้งทางวาจาและร่างกาย รวมถึงยังบังคับให้เทคยาเพื่อที่จะได้หุ่นดีอีกด้วย
ล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาศาลนครนิวยอร์กได้ตัดสินให้คีช่าแพ้คดีดังกล่าว
และไม่อนุมัติคำขอยกเลิกสัญญา ซึ่งทำเอานักร้องสาวถึงก็ปล่อยโฮออกมาทันที
โดยสารได้ให้เหตุผลว่านักร้องสาวยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะสามารถมัดตัวดรลุคได้
ว่าเคยล่วงละเมิดเธอจริงซึ่งทางคู่กรณีเองก็ได้ให้ปากคำต่อศาลว่า
ได้ลงทุนไปกับนักร้องสาวเป็นจำนวนเงินมหาศาลกว่า หกสิบ ล้านเหรียญ
ทั้งนี้ก็มีความประสงค์ที่จะให้คีช่าทำเพลงต่อในสังกัดโซนี่เหมือนเดิม
และยินยอมให้เธอไม่ต้องร่วมงานหรือเกี่ยวข้องใดๆกับดรลุก
ขณะที่ฝ่ายของคีช่าก็ยังเห็นว่าเธอควรได้รับอิสระและไปเริ่มต้นใหม่กับสังกัดอื่น
เพราะนักร้องสาวไม่สะดวกใจและอึดอัดใจในการที่จะต้องทำงานร่วมกับค่ายเดิม
แต่สารกลับไม่เห็นพ้องต้องตามด้วยซึ่งก็ส่งผลให้คีช่าต้องออกผลงานให้ครบหกอัลบั้มตามสัญญา
ทั้งนี้หลังจากเรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแฟนเพลงของเธอต่างไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินดังกล่าว
นอกจากนี้ยังมีบรรดาคนดังอีกเพียบที่ร่วมให้กำลังใจเธอด้วยการติดแฮชแท็กฟรีคีชาผ่านทวิตเตอร์จนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งกว่า สอง ล้านทวีต
อย่างไรก็ตามอาจจะมีบางมุมที่มองว่านักร้องสาวแค่จะหาเรื่องเบี้ยวสัญญาที่ไม่เป็นธรรม โดยเอาสาเหตุดังกล่าวมาอ้าง โดยให้เหตุผลว่าทำไมเธอถึงปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปได้ขนาดนี้
แต่ถ้าสังเกตกันให้ดีจะเห็นว่าการที่คนในแวดวงเพลงจำนวนมากต่างพากันให้กำลังใจคีช่านั้นก็น่าจะเป็นการบอกใบ้อะไรบางอย่างได้เป็นอย่างดีค่ะ